จังหวัดมุกดาหารนะคะเขาร่วมกับภาครัฐค่ะจัดกิจกรรมปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานอันนี้นะคะนอกจากจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวแล้ว
ก็ยังมีกิจกรรมเพื่อต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ
นี่เลยค่ะสมาคมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ร่วมกับภาครัฐหลายภาคส่วนค่ะมีตั้งแต่กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตสปปลาวนะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพและแข่งขันจังหวัดมุกดาหารค่ะ
แล้วก็ยังมีภาคเอกชนร่วมด้วยนะคะ จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าสองล้อสองน่อง ท่องสองแผ่นดิน มุกดาหารสวรรณเขตค่ะ
โดยระยะทางการปั่นจักรยานนะคะ แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ พร้อมกับร่วมพิชิตตำแหน่งเจ้าแห่งความเร็ว แล้วก็เจ้าแห่งภูเขาแข่งขันสุดสัปดาห์นี้นะคะ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
ซึ่งเส้นทางการปั่นนะคะโรแมนติกมากๆค่ะเขาบอกว่าเป็นเส้นทางโรแมนติกไลท์นะคะปั่นสนุกปลุกวิถีไทยค่ะก็จะเป็นเส้นทางจากชุมชนสู่ธรรมชาติณอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะคะเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคู่รักมากๆ
หรืออาจจะเป็นหลายๆคนที่รักการปั่นจักรยานไปปั่นกันวันนั้นแต่ว่าเป็นวันวาเลนไทน์ก็อาจจะพบรักกันที่งานก็ได้ค่ะ